ไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็วางแผนติดต่อทีมชาติคูเวต
เข้ามาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็ต้องยกเลิกแมทดังกล่าวไปนะครับ
ล่าสุดมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย
ก็เผยว่าได้มีการพูดคุยถึงการเตรียมทีมชาติไทยมาอยู่ตลอดนะครับ
เรื่องต้นก็ถือว่ากำลังจะมีข่าวดีนะครับ
ทีมชาติคีกิสถานและก็มาเลเซียแสดงความสนใจที่จะมาอุ่นเครื่อง
แต่ก็ต้องหาลือกันอีกครั้งนะครับว่า
มาโน่เองต้องการที่จะอุ่นเครื่องด้วยหรือไม่นะครับ
ซึ่งปัจจุบันครับทีมชาติกิกิสถานอยู่อันดับเก้าสิบหกของโลก
แล้วก็อยู่อันดับที่สิบหกของเอเชียนะครับ
ส่วนมาเลเซียเองก็หลังอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ของโลกแล้วก็เป็นอันดับสี่ของอาเซียนด้วย
เมื่อวานนี้ครับทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ทีมชาติไทยก็ขยับขึ้นมาสามอันดับนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ามาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองก็ลังอันดับสองของอาเซียน
ส่วนเวียดนามเนี่ยอยู่อันดับ เก้าสิบแปด ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ
ก็ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือทีมชาติเบลเยี่ยมตามเดิมนะครับ
จากการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ก่อนที่จะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ

สำหรับศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกก็จะแข่งขันวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นแบ่งเป็นหกกลุ่มโดยจะนำแชมป์กลุ่มทั้งหมด
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดอีกห้าทีม
รวมแล้ว สิบเอ็ด ทีม เข้าไปแข่งเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศจีน
ซึ่งก็มีสิบสามชาตินะครับที่รออยู่อยู่แล้วนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับไทยลีกเองก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าว
ความพร้อมการแข่งขันในนัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ก็นครราชศรีมามาด้าเอฟซีก็จะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด
ก็แข่งขันวันเสาร์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
โค้ชโจธีรศักดิโพอ้นกุญซือของนครราชศรีมา
ก็เปิดเผยว่าสองเกมที่ผ่านมาแม้ว่าจะแพ้

เทคติกที่วางไว้สามารถที่จะต่อยอดได้
ซึ่งนัดต่อไปตนเองก็ กำชับกับลูกทีมนะครับ
จะต้องเก็บแต้มสำคัญทำสามคะแนนให้ได้นะครับ
ส่วนสุภกรสิริพรพันธ์ผู้ช่วยผู้สอนของขอนแก่นยูไนเต็ด
เผยว่าสภาพทีมเกมนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
ไม่ว่าจะมีเกมกลางสัปดาห์ด้วย
แต่ก็มั่นใจนะครับว่าเกมนี้จะสามารถเก็บชัยชนะ
จากนครราชศรีมาได้เหมือนกันนะครับ

ก็มีการประกาศแต่งตั้งคาลอเซซ่านูเนสกาโก้
เป็นหัวหน้าผู้สอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคนใหม่นะครับ
ก็ทีมชาติไทยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเองก็มีโปรแกรมนะครับ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นการคัดเลือกไปเล่นรอบสุดท้าย

จะแข่งขันวันที่สามแล้วก็สิบสองเมษายนนี้ที่ประเทศไทยนะครับ
ปิดท้ายนะครับนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิเลียสแห่งประเทศไทย
แล้วก็ผู้แทนจังหวัดเจ้าภาพทั้งเจ็ดรายการนะครับ
ความพร้อมจัดการแข่งขันสนุกเกอร์สะสมคะแนนประเทศไทย
โดยในปีนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงให้กระจายแข่งขันออกไปทั่วทุกภาคทั้งประเทศนะครับ
ส่วนรายการสุดท้ายที่กรุงเทพจะแข่งขันแบบชิงชำโลกนะครับ
ให้สามสิบสองคนเอามือหนึ่งแล้วก็ถึงสิบหกจากหกรายการแรกนะครับมาเป็นตัวยืน